ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งต้องบอกว่าแหมมิจฉาชีพ
พวกนี้นี่แสบจริงหากินกับศพนะฮะคือความจริงเขาสูญเสียเนี่ยเขาก็โศกเศร้าอยู่แล้ว
ลูกสาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนพ่อเสียชีวิต
โอ้ยเป็นหมื่นค่ะ ค่ะ เรียกหมื่นสอง แม้กระทั่งดอกไม้ที่งานศพบอกมันเป็นแพ็คเกจ
แล้วเดี๋ยวจะเดินเรื่องเดินเอกสารให้ สุดท้าย ได้รับศพพ่อออกมาแต่ต้องเสียเงินไป
โอ้โหลูกสาวบอกว่ารายได้ก็ไม่ค่อยจะมีทำงานได้วันละสามร้อย
แล้วฟอร์โมลีนก็ไม่ได้ฉีดให้ด้วยนะ นี่ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อของคนที่มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ
คุณภัยบูลนะฮะอายุหกสิบปี ตอนนี้ศพอยู่ที่วัดโพไพโรธ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ลูกสาว นี่ฮะบอกว่า คืองานศพของพ่อเนี่ยเห็นไหม
ความจริงเธอไม่ได้มีรายได้อะไรเลยนะ รายได้ก็วันหนึ่งได้สามร้อย
ทำงานรับจ้างอะ แต่เห็นไหมดอกไม้เนี่ยที่ประดับตกแต่งงานศพของพ่อเนี่ย
โอ้โหมันอลังการมันเยอะเหลือเกินแต่ญาติพี่น้องไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไรหรอก
งานออกจะเงียบเหงาด้วยซ้ำ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
คุณพลอยนะฮะลูกสาวของผู้ตายนะครับคุณพลอยบอกว่า
พ่อเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน สิบเก้า พฤศจิกายน
หลังจากนั้นศพถูกส่งไปโรงพยาบาล เธอก็ไปติดต่อขอรับศพพ่อ
มีผู้ชายคนนึง มาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
แล้วก็รับจัดเรื่องของงานศพแบบครบวงจรด้วย
ถ้าอยากได้ศพของพ่อออกไปบำเพ็ญกุศลเร็วเนี่ย
ต้องจ่ายเงินค่าโลงศพค่าดอกไม้หน้าศพและค่ารถส่งศพ
รวมแล้วหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
คุณพลอยบอกว่าตอนนั้นก็บอกเขาไปนะบอกไม่มีเงินให้หรอก
คือครอบครัวก็ยากจนจะแย่อยู่แล้วแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังพยายามยัดเยียดนะฮะ
บอกอ้าวถ้าไม่มีถึงหมื่นสองพันห้าร้อยไม่เป็นไร
เอาเป็นค่าเช่าดอกไม้หน้าศพก็ได้สี่พันบาท
แล้วเดี๋ยวจะช่วยจัดการเรื่องเดินเอกสารในการรับศพผู้ตายให้ด้วย
ด้วยความที่ทางลูกสาวเองก็อยากจะได้ศพพ่อออกไปทำพิธีเร็ว
ถึงขั้นต้องไปหายืมเงินเข้ามาสี่พันเพื่อเอามาจ่ายให้ผู้ชายคนนั้นนะครับ
ได้ศพพ่อมาเนี่ยเอ้ากลายเป็นว่า ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนอีก
ตอนนี้ศพเริ่มเน่าเหม็นแล้ว
เขาก็เลยเสนอมาว่าให้ซื้อช่วยซื้อดอกไม้พี่แล้วกันสี่พัน
หนูก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวขอให้คำตอบตอนเช้า
คราวนี้หนูก็คุยกับน้องหนูว่ายังไงดี
เพราะว่าเอกสารก็เหมือนเขาเอาลงมาอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้
ก็เลยต้องยอมเอากลัวมันเอาศพพ่อออกมาล่าช้า

คำถามก็คือว่าเออทำไมถึงถึงเชื่ออะไรเนี่ยนะ
คุณพลอยบอกว่าก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงช็อกอะ
อยู่ดีพ่อก็มาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนนะครับ
แล้วก็เสียใจหนักด้วยนะตอนนั้นที่พ่อจากไป
แล้วมีคนมาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
อ้างว่าเป็นหน่วยงานที่คอยช่วยเหลือญาติผู้ที่เสียชีวิต
เป็นคนที่จะคอยช่วยเรื่องการดำเนินการเรื่องเอกสารอะไรต่าง
ในการรับศพออกจัดงานศพต่าง
พอมีคนมาช่วยเหลือก็คิดว่าเขาจะเป็นคนดีมีน้ำใจ
ที่สุดแล้วตอนนี้สุดท้ายนี่เครียดเลย
เพราะว่าต้องไปยืมเงินเข้ามานะ สี่พัน บาทที่ให้ผู้ชายคนนั้นไป
นี่ฮะแล้วก็ได้มาก็คือศพพ่อไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน
มีดอกมงดอกไม้อะไรก็ไม่รู้เป็นหนี้อยู่สี่พัน
แต่มีรายได้แค่วันละสามร้อย
หนูไม่รู้ค่ะเขาแค่บอกว่าเขาเป็นกลุ่มช่วยเหลือคนอะไรอย่างนี้
ช่วยเหลือใช่ค่ะแค่นี้
หนู จำได้ไหม จำได้

ก็คือบอกว่ายื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือดำเนินการทุกอย่าง
เขาจะทำอะไรให้บ้างถ้าถ้าช่วยซื้อดอกไม้เขาสี่พัน
คือแจ้ง แจ้งร้อยเวร
แล้วก็แจ้งที่เทศบาลเอาศพแล้วก็ดำเนินเอาศพออกออกก็ได้ค่ะ
เราได้ถามร้านขายดอกไม้จัดงานศพ
ในพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ทางร้านจัดดอกไม้เนี่ยบอกว่าดอกไม้ที่จัดที่งานศพของคุณภัยบูลเนี่ยนะ
นั่นคือดอกไม้ปลอมนะฮะไม่ใช่ดอกไม้สดนะครับ
เป็นลักษณะสามชั้นดอกไม้ประดับแบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดมาทางร้านขายดอกไม้ที่เขารับจัดอยู่แล้วเนี่ย
เขาคิดแค่ประมาณสองพันบาท
แต่คนที่มาหลอกเขาเนี่ยเรียกไปสี่พัน ค่ะ
บอกเดี๋ยวจะแถมเดินเอกสารให้ด้วย

ยืนยันว่าผู้ชายนะบุคคลที่ทางญาติของผู้ตายได้บอกเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
เป็นคนของร้านขายโรงศพ
และดอกไม้งานศพร้านหนึ่ง

ก็มาสวมรอยคอยหลอกลวงญาติผู้ตายที่โรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลรู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะตามตัวมาดำเนินคดี
หรือว่าใครพบเห็นเจอเบาะแสอะไรยังไงเนี่ย
แจ้งมาได้เลยที่ทางโรงพยาบาลราชบุรี
เรื่องของการส่งมอบศพนะครับจะส่งมอบให้กับญาติผู้ป่วยเท่านั้นนะครับ
หากพบว่ามีเบาะแสผู้เกี่ยวข้องแอบอ้าง

และถ้ามีผู้พบนะครับกรณีดังกล่าว
ขอให้ประสานงานกับโรงพยาบาลโดยตรงได้ทันทีครับ

ทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกตัวผู้ชายคนนี้
ซึ่งผมว่าความจริงแจ้งความก่อนก็ได้นะ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเออมันจริงไม่จริงอย่างไร
สื่อสารกันคลาดเคลื่อนยังไงก็ก็ลองไปคุยกับทางตำรวจเอา
เพราะถ้าอย่างนี้นี่เท่ากับว่าโอ้โหก็คือคือคุณรู้ในกระบวนการต่างอยู่แล้วใช่ไหม
คุณมีโรงศพคุณมีอะไรอยู่แล้วแล้วคุณก็มาเจอญาติคนตายที่โรงพยาบาล

ตั้งใจจะไปหลอกเขาไปหลอกเป็นความทุกข์ของเขาด้วยนะคะ